เราพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับ
วันนั้นมีอุบัติเหตุใหญ่นะฮะบนทางยกระดับอุตราพิมุกนะครับ
รถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วชนท้ายรถตู้โดยสารจนเขาพลิกคว่ำ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเก้าศพ
คนขับรถยนต์คันนั้นในวันนั้นอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นนะฮะ
เขาต่อสู้คดีกันมาเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
พุ่งชนท้ายรถตู้โดยสารสาธารณะสายต่อ หนึ่งหนึ่งแปด บนทางยกระดับอุตราภิมุข
เส้นทางระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ปลายทางสถานีขนส่งหมอชิดเขตจตุจักรมีผู้โดยสารสิบสี่คนอยู่ภายในรถ
หลังถูกพุ่งชนรถตู้เสียหลักพลิกคว่ำไปชนกับขอบทางและฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรง
จนกระจกแตกและประตูเปิดออกแรงเหวี่ยงทำให้ผู้โดยสารบางส่วนกระเด็นออกมาจากรถร่างกระแทกพื้น
บางส่วนกระเด็นตกลงคลองหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อีกหนึ่งคนกระเด็นไปกระแทกกับสะพานลอยใต้ทางยกระดับอุตราพิมุกเสียชีวิต
และศพค้างอยู่ตรงนั้นขณะที่อีกส่วนหนึ่งอยู่ภายในรถตู้
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเก้าศพบาดเจ็บห้ามราย
อุบัติเหตุในครั้งนั้นสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบต่อแพรวาอย่างมากในสังคมออนไลน์
หลังมีภาพของเธอถือโทรศัพท์มือถือยืนพิงขอบทางหน้ารถยนต์ในสภาพพังยับเยิน
ขณะที่มีคนเจ็บและคนตาย ต่อมาเธอชี้แจงว่าได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
และภาพที่ปรากฏเป็นภาพที่กำลังใช้โทรศัพท์แบล็คเบอรี่พิมพ์ข้อความ
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือตอนขับรถตามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
แพรวาถูกดำเนินคดีโดยสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
สั่งโทษจำคุกให้รอลงอาญาสามปีคุมประพฤติสามปี
และห้ามขับรถยนต์จนอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์
ส่วนคดีแพ่งสารดีกาสั่งให้ชดเชยรวมประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ผ่านมา เก้า ปี เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า
ญาติของผู้เสียชีวิตออกมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ก่อเหตุ
ไม่สามารถชดเชยได้อย่างรวดเร็วเพราะมีเงินสดไม่เพียงพอ
ต้องนำโฉนดที่ดินของครอบครัวสองแปลง
มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทออกมาขายทอดตลาด

โดยไม่มีเจตนาจะดึงเรื่องให้ล่าช้า
เมื่อมีการอุทธรณคดีก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขณะที่แพรวาต้องเปลี่ยนชื่อและนามสกุล
เพื่อให้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นฝันร้ายของเธอ
และกลายเป็นแผลที่ฝังอยู่ในจิตใจ
ซึ่งไม่ต่างอะไรจากฝ่ายครอบครัวของผู้สูญเสีย